และเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้นะคะ
ประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา
ก็จะต้องมีของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย
เพื่อที่จะฉลองเทศกาลแห่งความสุขนะคะ
วันนี้คุณถิตภาสิริพิพัฒน์พาไปดูกันว่า
สงกรานต์ปีนี้ประชาชนนำอะไรกลับบ้านกันบ้าง ไปติดตามจากรายงาน
ค่ะ การเดินทางด้วยรถไฟถือเป็นระบบขนส่งมวลชนที่ตอบโจทย์คนบ้านไกล และคนที่มีสัมภาระติดตัวจำนวนมาก เพราะผู้โดยสารสามารถขนของได้ตั้งแต่ สามสิบ กิโลกรัม ไปจนถึง ห้าสิบ กิโลกรัม โดยมีข้อจำกัดไม่มากเหมือนการเดินทางกับสายการบิน โดยประชาชนที่มีภูมิลำเนาในต่างจังหวัดส่วนใหญ่ ยังคงเลือกใช้บริการรถไฟในการเดินทาง เพื่อนำ
ของฝากติดไม้ติดมือกลับไปฝากครอบครัวที่บ้านเกิด
แม้จะใช้เวลาในการเดินทางนานกว่าการเดินทางแบบอื่น

แต่ก็ต้องเสียค่าตัวให้กับน้องหมา หนึ่งร้อย บาท
รวมถึงต้องใช้เวลาเดินทางนานกว่า ห้า ชั่วโมง
แต่ทั้งคู่ก็สู้ที่จะได้อยู่ด้วยกันในช่วงเทศกาลหยุดยาวนี้ ถ้าไม่เอากลับก็ไม่มีใครดูอะ ต้องเอากลับด้วยแล้วก็ต้องเอากลับมา
ค่าบริการเหลือตีตัวเสียค่ารถ

เอาตัวที่ว่าเราตีจากนี้ใช่ไหมตัวเรา

นี่ของแปลกค่ะ

แล้วทำไมต้องแบกหม้อจากกรุงเทพไปคะ

ก็เลยเอาไปทำอาหารทะเลกินที่นู่น
ทำไมน้องไม่หาที่พักที่มีหม้อคะ

แล้วทำไมวัยรุ่นอย่างเราถึงไป

ตั๋วรถไฟฟรีใช่ไหมบัตรประชาชนมารับได้
แล้วก็ไปกันเยอะด้วยไปสิบห้าคนก็อยากไปด้วยกันอะไรอย่างนี้จะได้คุยกัน
โอเคก็ที่พักก็ฟรีแล้วก็รถไฟก็ฟรี
โอเคค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
สำหรับใครนะคะที่หาซื้อของฝากจากกรุงเทพกลับภูมิลำเนาไม่ทันนะคะ
ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะวันนี้คุณสามารถนะคะหาซื้อสินค้าราคาประหยัด
จากตลาดนัดธงฟ้าประชารัฐที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ
กลางชาญชาลาของสถานีรถไฟกรุงเทพเลยค่ะ
น้ำพริกกระปุกละสิบบาทลูกชิ้นยักษ์ไม้ละห้าบาท
ขนมหวานเมืองเพชรทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ บาท
คือตัวอย่างสินค้าราคาประหยัดในตลาดทงฟ้า
ที่ได้รับความสนใจจากผู้โดยสารที่มารอขึ้นรถไฟ
เพราะราคาที่นำมาจัดจำหน่ายต่ำกว่าราคาท้องตลาด
กระทรวงพาณิชย์ระบุว่าตลาดธงฟ้าที่สถานีรถไฟ
เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายลดค่าครองชีพให้กับประชาชน
และจะช่วยให้ประชาชนได้ของฝากราคาประหยัดกลับภูมิลำเนา

โดยนอกจากที่สถานีรถไฟกรุงเทพแล้ว
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหมอชิด
และสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพสายใต้ใหม่
ก็จะมีตลาดทงฟ้าประชารัฐแบบนี้ด้วยเช่นกัน
โดยจะมีไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน